ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาปล่อยซิงเกิ้ลยอดฮิตปีที่แล้ว
ทิ้งไว้กลางทางให้พวกเราได้ฟินกัน

ล่าสุดค่ะเขากลับมาแล้วพร้อมกับอัลบั้มเต็มชุดที่เจ็ด
ให้แฟนได้หายคิดถึงกันค่ะ
สำหรับการกลับมาอีกครั้งในอัลบั้มเต็มชุดที่เจ็ด
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทั้งสี่หนุ่มเขาขอเดินหน้าเต็มกำลัง
เพื่อให้อัลบั้มชุดนี้เสร็จทันตามแพลนที่วางไว้ในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ

บอกว่างานเพลงชุดนี้ตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนในวงทำงานกันหนักมาก
เพราะอยากจะให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนะคะ
วกกับพักการออกอัลบั้มเต็มมากกว่า ห้า ปี
ก็เลยทำให้มีความกดดันอยู่เหมือนกันค่ะ
เกือบเสร็จแล้วครับ
ก็เหลือเหลือรวบรวมของมามากาง
แล้วก็ขายให้พี่เขาเลือกว่าแบบจะเอาอะไรหนึ่ง
หนักครับหนักมากครับเพราะว่าไม่ได้ออกอัลบั้มมาห้าปีครับ
คือเนื่องด้วยว่าเรา สามสิบกลางแล้วอย่างนี้ครับแล้วก็ วิธีคิดเราก็จะเป็นอีกแบบนึง
จะทำยังไงให้เหมือนอยู่กับคนฟังได้แบบพอดี
ก็ไม่ได้กดดันในเชิงว่าทำให้เครียด
ออกแนวว่าเราต้องพิถีพิถันมากกว่าให้ออกมา
แล้วแบบเออมันดีที่สุดนะครับประมาณนั้น
ต้องบอกว่าแฟนเพลงจุใจกันอย่างแน่นอน

แป๊บเดียวเท่านั้นเราจะได้เห็นอัลบั้มเต็ม
ใช่ค่ะแหมต้องบอกว่านางเอกเอ็มวีทิ้งไว้กลางทางเนี่ย
ทิ้งไปทิ้งมากลายมาทิ้งอยู่ในใจพี่ปั๊บเลยนะ